นะไปกินจิ้มจุ่มปลากดคัง
น้ำซุปเขาไม่ธรรมดาเป็นน้ำซุปมะพร้าวอ่อนอีกด้วย
ว่ากันว่าหนึ่งเดียวในจังหวัดตราด
จะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของ

โอ้ นี่อยากกินเนาะ
เขา แร่มาเป็นชิ้นสดเลย เออปลาจุ่ม
แต่ปลาที่เอามาใช้เนี่ยก็คือปลากดคังครับ
โอ้โหปรากฏคังสดใหม่เนื้อสัมผัสมันดีจริง
แล้วคุณดูน้ำจิ้มเขาน่ากินน่าทาน
แล้วไอ้ปลาจุ่มของเขาเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยนะก็อร่อยแล้วนะ
แต่ไอ้ตัวน้ำซุปมันเป็นน้ำซุปมะพร้าวอ่อนครับ
โอ้โหยิ่งหอมยิ่งน่ารับประทานยิ่งนัก
ร้านนี้คือร้านลาบเวียงจันทร์ในอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด

นี่แหละครับเขาเล่าว่าพื้นเพลเป็นชาวลาวนะ
แต่ว่ามาแต่งงานแล้วก็มีสามีเป็นคนไทย
ตัวเธอเองเนี่ยเลยตัดสินใจนำอาหารรสแซ่บของคนลาวเนี่ย
มาเปิดร้านอาหารที่นี่
เพราะคุณสามีชอบอยู่แล้ว
ชอบนั่งจวดอยู่กับเพื่อนฝูง
อาหารแต่ละอย่างมันก็จะเหมาะกับการดื่ม

เธอบอกว่านี่บอกเลยนะ
คุณสามีเนี่ยทั้งรักทั้งหลงเธอ
ก็เพราะว่าอาหารนี่แหละค่ะ

แล้วลูกค้าที่มาทานจะหลงขนาดไหน
หมายถึงหลงอาหาร อ่า ใช่ใช่ใช่ใช่

เอางี้หลงรักในอาหารของร้านนี้
ต้องมาทานบ่อยแล้วคุณดูส้มตำเขา

อย่างอื่นอยากให้ลองทานกันด้วยนะ

น้ำซุปเป็นน้ำซุปมะพร้าวอ่อน
คุณดูนี่แต่ละอย่าง มาเป็นถาดเลยอะ
เขาบอกว่าไอ้ตัวน้ำจิ้มจุ่มปรากฏครั้งเนี่ยนะฮะ
รสชาติหอมหวนหอมหวานกลมกรอบ
แล้วเขาขายเป็นชุดชุดละสามร้อยห้าสิบบาทเอง

มันจะถูกขนาดนั้น แล้วมาชุดใหญ่เลยค่ะของทุกอย่าง
แต่ถ้าพูดถึงแบบว่าเมนูส้มตำลาวดิฉันต้องสั่งตำหลวงพระบาง
มันจะเป็นเส้นมะละกอที่เป็น
แล้วเขาจะเป็นแบบว่าส้มตำที่ผสมกะปิ
โอ้ย นอกเหนือจาก จุ่มปลานี่นะยังมีอีกหนึ่งเมนู ลายแตกจวด
เขาบอกว่าเมนูนี้ถ้าคุณไปร้านนี้คุณสั่งเลย
ปลายอนฝั่งโขงทอดกระเทียม
ปลายอนเหรอ ตัวเล็กอันนี้
นี่เหรอปลายอนโอ้ยดูน่ากินน่าทานตัวมันใหญ่ด้วยนะ
แล้วเขามีทั้งแบบราดน้ำพริกเกลือหรือว่าราดน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านเขาเนี่ย
ก็อร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ
และยังมีทั้งอ่อมเนื้อส้มตำถาดตำไทยตำปูตำลาย

หรือจะเป็นตำอะไรก็แล้วแต่ สุดแล้วแต่จะตำ
สุดแท้จะพิจารณา เขาบอกว่าสุดยอดอยู่แล้วเรื่องของความอร่อยนะครับ
อยากกินอยากอร่อยก็ไปกันได้ ร้านจะอยู่ทางขวามือ
เลยตลาดแสนตุ้งไปประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรเปิดให้บริการก็สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
อกจากนี้ทางร้านยังรับทำข้าวกล่องแล้วก็รับจัดเลี้ยงอีกด้วย
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะ โทรไปเลยนะถ้าคุณอยู่ที่จังหวัดตรา ตราดไปเลยจ้า
อยู่ทางตราดแล้วก็ได้กินอาหารอร่อยที่เป็นทางลาวแท้
อันนี้ถือว่าเป็นอาหารทางลาวแท้เพราะว่าเจ้าของเขาเป็นคนลาวเลยนะคะ
เออมีโอกาสลองไปแวะเวียนชิมกันดู